ไปดูเรื่องราวสุดสะเทือนใจครับที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสิบสี่ปีเรียนมสองวันหยุดก็ไม่ไปเล่นที่ไหนนะฮะ
ไปรับจ้างทำงานหารายได้เสริมไปยืนบวกทงทางเข้าหมู่บ้านครับ
วันหนึ่งก็ได้สี่ร้อยบาทแต่ว่าระหว่างพักเที่ยงครับ
น้องพยายามจะข้ามถนนไปซื้ออาหารรับประทานตอนเที่ยง
แต่ว่าข้ามไม่พ้นถูกรถชนจนเสียชีวิตนะครับก็เป็นเรื่องที่สร้างความสะเทือนใจนะฮะที่เกิดขึ้น
ทางด้านของพันธบทโทนิวัฒน์หิมรันธัญพงศ์ครับเป็นสารวัตรสอบสวนสพชัยพฤกษ์
ที่ปากเก็ตนทบุรีก็ได้รับแจ้งว่ามีรถชนคนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
บนถนนชายพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะครับแถวตำบลบางพลับ
จุดเกิดเหตุไปเจอเด็กชายอายุสิบสี่ปีนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนรัตนศรีอุทิศ
แถวแถวพระรามสองครับแล้วก็มาทำงานย่านปากเกร็ดนะนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนสภาพนั้นกะโหลกศีรษะแตก
กระจกด้านหน้าแตกแล้วก็คนขับคือนายอาทิตย์ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่นะครับ
วันที่เกิดเหตุนั้นน้องคนนี้เดินทางมาจากบ้านที่พระรามสองกับเพื่อนอีกสามคน
มาทำงานแถวปากเกร็ดนนทบุรีคือรับจ้างถือป้ายถือทงทางเข้าโครงการหมู่บ้านนะครับ

ก่อนเกิดเหตุน้องก็จะวิ่งข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามเพื่อจะไปซื้อข้าวมากิน
แต่ปรากฏว่าข้ามไม่พ้นนะครับถูกรถที่กำลังลงสะพานมาแล้วมาด้วยความเร็วพุ่งชนร่าง
แล้วเป็นการชนถึงสองครั้งด้วยกันนะครับ
ชนครั้งแรกนั้นชนจนร่างนั้นกระแทกแล้วก็ไปติดอยู่ที่กระจกหน้ารถ
ร่างของน้องไปคาอยู่ที่ฝากระโปรงของรถ
หลังจากนั้นร่างร่วงลงมาที่พื้นห่างจากจุดแรกสักประมาณยี่สิบเมตร
แล้วรถเนี่ยก็แล่นมาด้วยความเร็วคุณผู้ชมก็หยุดไม่ทันนะฮะ
ชนซ้ำอีกครั้งหนึ่งร่างของน้องกระเด็นต่อไปอีกสิบเมตรจนกระทั่งเสียชีวิตเลยนะครับ
ช่วงเที่ยงของวันนี้พ่อแม่แล้วก็ญาติญาตินิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณในจุดที่เกิดเหตุ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวโดยเฉพาะแม่เสียใจมากครับ
หลังจากเสร็จพิธีการเชิญโดยวิญญาณ
ทางญาติก็แจ้งกับทีมข่าวว่าตอนนี้ พ่อแม่เสียใจ
ยังไม่อยากจะพูดอะไรขอไม่สัมภาษณ์แล้วกันยังทำใจไม่ได้
นักข่าวของเราคุณพัชรวรินพัชรประพานันท
สอบถามคนที่ไปทำงานด้วยกันกับน้องที่โบกทงเนี่ย
ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านก็บอกว่าเมื่อวานตอนแปดโมงเช้า
กลุ่มที่มารับจ้างถือป้ายโบกทงก็มาปฏิบัติงานกันหลายครั้ง
แต่น้องคนนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนี่ยฮะอาชีพแบบนี้เนอะ
หน้าหมู่บ้านก็จะมีคนถือป้ายถือทงอะไรกันไป
ด้วยความที่น้องเนี่ยเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกแล้วไม่รู้เลยว่าถนนเส้นนี้รถมาเร็ว
โดยเฉพาะลงสะพานเพราะเป็นถนนใหญ่ไง รถมาเร็วมาก
ตอนนั้นน้องไปซื้อข้าวคิดว่าคงจะข้ามพ้นแต่ไม่ทันระวังครับ
น้องข้ามไม่พ้นจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
มีพี่คนหนึ่งเขาเตือนว่าอย่าข้ามอันตรายเขาก็เลยข้ามไป

พอพี่เขาไม่ได้บอกว่าจะเดินไปเอาข้าวมาแบ่ง
หันมาอีกทีน้องก็โดนแล้ว
ชายคนนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเด็กยอดกระตันยูนะครับ
วันหยุดไม่ไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนนะฮะ
เพราะว่าน้องต้องหารายได้พิเศษรับจ้างถือป้ายถือทงแบบนี้
ทำมาแล้วเจ็ดครั้งเพื่อแลกกับค่าแรงวันหนึ่งก็ได้สี่ร้อยบาท
ทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแต่ว่าล่าสุดน้องก็เสียชีวิต